เปียกอีกแล้วหยุดไปไม่ทันไร
คุณผู้ชมครับหลังจากชาวกรุงได้หายใจหายคอ
ฝนหยุดไปวันสองวันหลังจากนี้ครับ

ฝนกำลังจะมาอีกแล้วนะครับแน่นอน

ปัจจัยที่หลายคนจับตามองก็คือพายุลูกนี้นะครับ

ก็เป็นผลพวงมาจากพายุบริจัตตัวนี้เนี่ยนะครับ
ซึ่งภาพนี้เป็นภาพเมื่อสองวันที่ผ่านมานะครับ
พายุลูกนี้มีการเขยิบขึ้นไป
อยู่ในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
ก็เอาฝนจากกรุงเทพขึ้นไปตกภาคเหนือภาคอีสานซะส่วนใหญ่
แต่ว่าพายุมังคุดหลังจากนี้เป็นต้นไป
จะเคลื่อนที่มาอยู่ตำแหน่งเดียวกันกับพายุปริจัติ

ก็จะทำให้เป็นปัจจัยสำคัญ
ที่มีการดูดเอากระแสลมจากบริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศไทย

นี่คือเส้นทางการเคลื่อนที่ของพายุสองลูก
จะสังเกตว่าพอเข้าขึ้นฝั่ง
ก็ไม่มีทิศทางที่จะเข้าสู่เมืองในของเรา

ซึ่งผลกระทบที่เราจะได้รับก็เป็นผลกระทบอ้อมเท่านั้น
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวที่ปะทะกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้

เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าการคาดการณ์หลังจากนี้
สถานการณ์พายุจะเป็นอย่างไร

จุดที่พายุจะส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองของเรามากที่สุด
ก็คือจุดที่อยู่ในบริเวณพายุปริจัติเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา

ก็จะพบว่าหลังจากนี้ครับวันที่สิบห้านะครับพายุก็จะมีการเคลื่อนตัวอย่างต่อเนื่องครับ

ซึ่งเป็นจุดที่จะทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงเป็นพิเศษ
จะสังเกตว่ามีการดูดเอากระแสลมจากบริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
ก็คือฝั่งอันดามันผ่านเมืองไทยของเรามาเข้าสู่ศูนย์กลางพายุนะครับ

ก็จะทำให้ฝนตกในบริเวณพื้นที่ภาคกลางมากยิ่งขึ้น

นี่คือพายุนะครับพายุมีการเคลื่อนตัวปั๊บไปที่จีนนะครับ
จะสังเกตว่าหางของพายุจะค่อยมีการเบนลงมา
จากบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานที่ตกมาวันสองวันนี้
จะค่อยต่ำลงมาเรื่อยต่ำลงมาเรื่อย
ส่วนใหญ่ก็จะพาดผ่านบริเวณพื้นที่ตอนกลางประเทศไทย
ก็จะเป็นช่วงที่เราคนภาคกลางคนกรุงเทพ
คงจะต้องเตรียมรับมือสถานการณ์ฝนสถานการณ์น้ำอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าคาดการณ์ว่าจะส่งผลนานเลยทีเดียวนะครับ

ดังนั้นใครที่อยู่ในจุดเสี่ยงก็ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ